อย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาในพื้นที่ย่านตำบลแหลมฟ้าผ่าที่สมุทรปราการ
มีน้องผู้ชายคนหนึ่งครับอายุสิบเจ็ดปีครับ
เป็นนักศึกษาวิชาทหารหรือว่านักเรียนรอดอ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปแต่ว่าฝนตกถนนมันลื่น
ล้มแล้วไปเจอรถสิบล้อขับตามมา
เหยียบทับร่างน้องจนเสียชีวิต
แต่ที่มันบีบหัวใจคือครอบครัวมาณจุดเกิดเหตุ
มาเห็นร่างที่ไร้ลมหายใจ
โอ้โหเป็นลมแล้วเป็นลมอีกแบบนี้ครับ

กำลังจะมีอนาคตที่สดใส

เรียนจบมาจะทำอะไรจะเป็นอะไร

ทุกคนในครอบครัวไม่มีใครทำใจได้ครับ
กับเหตุการณ์นี้บีบหัวใจเหลือเกินครับ
แล้วก็มีการไปกอดร่างของน้องที่เสียชีวิต
ชื่อว่าน้องภูพิพัฒน์อายุสิบเจ็ดปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนย่านตำบลแหลมฟ้าผ่าที่สมุทรปราการครับ
เนื่องจากว่ารถจักรยานยนต์ไปเฉียวชน
กับรถบรรทุกพ่วงจนล้มแล้ว
ล้อของรถทับร่างน้องอีกทีหนึ่ง
ตอนสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
สภาพศพเนี่ยน้องยังใส่ชุดนักเรียนรอดออยู่เลยครับ
ห่างไปห้ามร้อยเมตรไปเจอรถจักรยานยนต์
มีร่องรอยเฉียวชนก็ล้มอยู่กลางถนน

แล้วเขาเห็นว่ารถจักรยานยนต์ของน้องเนี่ย

แล้วร่างของน้องกระเด็นตกลงมา
แล้วล้อของรถทับร่างพอดีครับ โอ้โห
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยลงไปบอก

ถอยเพราะว่าทับคนอยู่ถอยหน่อย
จะได้ช่วยคนเจ็บออกมาเพราะตอนนั้นก็หวังใจว่า

ขณะที่เอาตัวออกมา

จังหวะที่รอกู้ชีพกู้ภัยมา

เพราะว่ามันก็ต้องรอนิดหนึ่งนะฮะตอนที่เกิดเหตุ
ด้านคนขับรถบรรทุกคือนายมนตรี

ผมมาขับรถมาแต่รถจักรยานยนต์ของ
ผู้ตายเนี่ยเสียหลักล้มแล้วมาชน
กับรถเขาแล้วประกอบกับเขาเอง

พยายามจะเบรกแล้วมันเบรกไม่อยู่
ทำให้ล้อด้านหลังเนี่ยด้านหลังขวาเนี่ย
ตัวของตัวพ่วงเนี่ยไปทับร่างของน้อง

เขาก็ทำอะไรไม่ถูกครับเบื้องต้นตำรวจก็

แล้วก็ส่งร่างของผู้เสียชีวิตไป

ประกอบพิธีต่อไปอย่างที่บอกนะ
ฝนตกถนนลื่นขับรถก็ต้องระวัง

อย่าไปใกล้รถใหญ่เป็นอันขาดนะครับ